ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมชินวร
บุญเกียรติ พรรคประชาธิปัตย์ จากจังหวัดนครศรีธรรมราช
นะครับ ผมขออนุญาตที่จะได้นำสไลด์บางส่วน
เพื่อมาประกอบคำอภิปรายครับท่านประธานครับ
ผมอยากจะกราบเรียนกับท่านประธานว่า เมื่อกี้
นั่งฟังการอภิปราย ผมก็เกิดความรู้สึกว่า
เหมือนจะทำให้ผมมองโลกไปในแง่ร้าย มากเกินไปครับ
ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า สำหรับพระบัญญัติงบประมาณ
รายจ่ายประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้
เราก็ทราบกันโดยทั่วไปแล้วนะครับว่า เป็นการจัดทำงบประมาณ
ในช่วงที่เกิดสถานการณ์ โรคติดเชื้อ โควิด สิบเก้า
ทั่วโลกครับ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
แล้วก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่งบประมาณ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่
ในขณะนี้ เราจำเป็นต้องมีการจัดทำงบประมาณ

ผมอยากจะให้ท่านประธานได้เห็น ว่าสไลด์ที่ผมนำขึ้นโชว์นั้นก็เป็นรูป
ปกติอะครับ ซึ่งอาจจะเป็นความคิดที่ต่างกันหน่อย
เพราะผมเริ่มต้นว่า เมื่อผ่านพ้นวิกฤต
โชคลาภก็จะตามมาครับ ท่านประธานลองตามต่อไปสิครับว่า
สิ่งที่ผมมั่นใจ และผมให้สัมภาษณ์
ไป ตามที่เป็น หัวข้อที่ผมนำเสนอว่า
ผมมั่นใจว่า พรรคร่วมรัฐบาลจะรับร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณ แต่ว่าผมอยากจะกราบเรียนว่า
ความคิดและมุมมองก็อาจจะแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดาครับ
พี่น้องประชาชนท่านประธานและก็ท่านผู้มีเกียรติ
ได้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับว่า
เมื่อเราจัดงบประมาณแบบขาดดุล
ก็แปลว่า เราจะต้องมีการกู้เงินชดเชย
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เรานั่งอยู่ในสภาแห่งนี้

ที่เราไม่สามารถที่จะจัดเก็บรายได้ได้ตามเป้า
เราก็ต้องกู้เงินชดเชยนะครับ
และพอในปีถัดไปก็จะมีการตั้งงบประมาณ
เพื่อ กู้เพื่อคืนเงินกู้ชดเชยดังกล่าว
ถ้าเปรียบเทียบกับในระดับครอบครัว

เราก็จะต้องกู้ยืมเงินเข้ามา
เพื่อที่จะ ชดใช้

ให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้น
และก็นำไป ชดใช้หนี้ในโอกาสต่อไป

ผมไม่ได้ที่จะมาพูดในนามรัฐบาล
เพราะผมได้ฟังท่านนายกรัฐมนตรี

สองสามรอบก็เกิดความชัดเจนแล้วครับ
ว่าสำหรับที่เราคิดกันโดยทั่วไป
นั้น เราก็พบว่า เมื่อรัฐบาล
มีความจำเป็นต้องขับเคลื่อนประเทศ
ยามที่เราไม่สามารถหารายได้
จากเครื่องจักรที่นิยมพูดกันว่ามีสี่เครื่องจักร
เครื่องจักรตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
รายได้ที่ได้จากเงินงบประมาณ

การที่เราเอารายได้จาก งบประมาณลงไป
ในการที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนั้น
รัฐบาลก็จำเป็นจะต้องดำเนินตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาล
ผมก็เห็นใจเพื่อนฝ่ายค้านหลายคนที่ลุกขึ้นมาแนะนำว่า
รัฐบาลควรจะทำโครงการนี้ควรจะทำโครงการนี้
ควรจะได้มีการปรับลดตรงนี้เพิ่มตรงนี้
ก็แน่นอนบางส่วนผมก็เห็นด้วยครับ
และผมคิดว่าเราควรที่จะได้มีการรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิก
ในสภานี้เพื่อนำไปปรับปรุงในชั้นกรรมาธิการต่อไป
ผมอยากจะกราบเรียนดูสไลด์ต่อไปสิครับท่านประธานครับว่า
เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า
งบประมาณรายจ่ายที่เราตั้งมาทั้งหมดนั้น
เป็นรายจ่ายประจำเสียร้อยละ เจ็ดสิบหกครับ

ที่ผมต้องยกตัวอย่างนี้ขึ้นมา
ก็เพื่อต้องการจะชี้ฉายภาพให้เห็นความเป็นจริง
ที่มีหลายท่านพูดว่ารัฐบาลนี้
ใช้เงินไปแล้วยี่สิบล้านล้าน

เปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นรายจ่ายประจำครับ
เป็นรายจ่ายที่รัฐบาลจะต้องมา
ใช้ในการบริหารกิจการบ้านเมือง
เป็นเงินเดือนของข้าราชการประจำ
เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ
เกี่ยวกับเรื่องบริการสาธารณะต่างๆ
และก็มีรายจ่ายชำระคืนเงินกู้
เหมือนที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากเราจะเรียนว่า
รัฐบาลนี้ ท่านนายกรัฐมนตรี
ได้ใช้เงินเป็นยี่สิบล้านล้าน

ผมคิดว่าคงไม่ให้ความเป็นธรรม
กับรัฐบาลหรือกับรัฐมนตรีมากเกินไปครับ

เราก็มีความจำเป็นครับว่า
ต้องมาดูในสไลด์ต่อไปครับ

ที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการงบประมาณ

ยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลจะต้องไปทำก็คือว่า
จะต้องไปดำเนินการในด้านความมั่นคง
สร้างความความสามารถในการแข่งขัน
พัฒนาในการสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
ด้านการสร้างโอกาสความเสมอภาคทางสังคม
การสร้างความเติบโตทางคุณภาพ

และการสร้างความสมดุล
ในการบริหารจัดการภาครัฐครับ

ที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ที่เกี่ยวข้องตามที่ผมกราบเรียนไป

ที่ผมว่าผมไม่มองในแง่ร้ายมากจนเกินไป
ก็เพราะว่า เราพบความเป็นจริงครับว่า
ในช่วง ที่เราเกิดวิกฤตดังกล่าวนี้
ในขณะเดียวกันถ้าเรามาดูตัวเลข
เราก็พบชัดเจนว่าเราจะได้เห็นตัวเลข
ที่สำคัญประการหนึ่งก็คือว่า
ในขณะนี้เรามีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
หรือการขยายตัวทางเศรษฐกิจ

ตอนเกิดวิกฤตโรคระบาดโควิดครั้งแรกนั้น
เศรษฐกิจของเราตกต่ำลงไปครับ
เป็นลบ หกจุดสาม แต่วันนี้จากการประเมินของหน่วยงานต่างๆ
ขอสไลด์ที่มีการประเมินหน่วยงานต่างๆในการขยายตัวเศรษฐกิจนะครับ

ไม่ว่าสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ไม่ว่าศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทยนะครับ
หรือแม้แต่หน่วยงานต่างประเทศ
ก็ยังคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจของประเทศไทย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อปี สอง
ห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละ สองจุดสาม บางหน่วยงานให้ถึงร้อยละสี่
วันนี้เช้า ผมอยากจะกราบเรียน
เพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้ครับว่า
ผมก็โชคดีได้ไปฟังรายงานเศรษฐกิจโลกครับ
โลกจะมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจร้อยละ

แปลว่าวิกฤตที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้
กำลังจะมีทิศทางในการแก้ไขปัญหา
ที่ เรียกว่ามาถูกทิศทางแล้ว
แน่นอนที่สุดในช่วงวิกฤตที่ไม่เคยเกิดมาก่อน
และไม่เห็นตัวตนเราก็จะพบความเป็นจริงครับว่า
การที่รัฐบาลไหนก็แล้วแต่
กว่าที่จะนำไปสู่กระบวนการในการแก้ไขปัญหานั้น

มีหลายเรื่องครับที่เป็นตัวเลขชี้บ่งชัดว่า
เราน่าจะมีทิศทางที่ ดีขึ้นนะครับ
ในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานครับว่า

ผมจึงเรียนว่าผมยังมีความหวังว่า
งบประมาณปี สองพันห้าร้อย
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่ง
ในการที่จะให้รัฐบาลมาขับเคลื่อน
ในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากเวลาที่จำกัดนี้ครับ
ผมอยากจะเอาข้อเรียกร้องต่างๆที่
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็เป็นห่วงครับ
เสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับ

ที่ฟังจากเพื่อนในสภานี้อภิปราย
และพี่น้องประชาชนมีความห่วงใยก็คือว่า

ได้ตอบโจทย์ต่อปัญหาที่ตรงจุด
และแก้ไขปัญหาให้เป็นเอกภาพครับ
ผมเข้าใจความปรารถนาดีของท่านนายกรัฐมนตรีครับ

ในประเด็นที่การตัดสินใจปัญหาของหน่วยงานต่าง
ถึงแม้ท่านจะมา บริหารจัดการ

การดำเนินการที่จะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
เข้ามาจัดการต้นทางหรือปัญหาหลัก

อย่างน้อยให้ประชาชนได้เกิดความเชื่อมั่นนะครับ

ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ต้องตัดสินใจที่จะ
รวมอำนาจในบางส่วนเพื่อนำมาสู่กระบวนการในการแก้ไขปัญหา
ซึ่งในขณะนี้ผมคิดว่าจุดสุดท้ายนะครับ
คือคนต้องการเห็นการกระจายวัคซีน
ที่จะใช้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ร้อยละหกสิบ
อย่างน้อย สี่สิบสอง ล้านคนภายในสิ้นปีนี้
ก็จะเกิดภูมิต้านทานหมู่
เหมือนกับหลายประเทศกำลังมีทิศทางที่ดีขึ้น
และผมเชื่อมั่นว่าถ้าหากท่านตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งนี้ได้ครับ
ความมั่นใจของพี่น้องประชาชนจะเพิ่มขึ้นครับ
ข้อที่สองครับ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชน
ที่เป็นเจ้าของภาษีเนี่ยก็ดูกันโดยทั่วไปว่า
เมื่อ คราวที่แล้วก็มีเงินกู้หนึ่งล้านล้าน
มีคณะกรรมการไปศึกษาก็บอกยังใช้จ่ายไม่หมดยังมีอยู่
วันนี้ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็มีเงินกู้เจ็ดแสนล้าน
และสัปดาห์หน้าก็จะเข้าสู่สภาอีกครับพระราชกำหนดห้าแสนล้าน
มองอยู่ทั่วไป ท่านก็อาจจะถูกตั้งฉายาว่าเป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
แต่ว่ามองในแง่ของความเป็นจริงให้ความเป็นธรรม
ผมคิดว่าในวันนี้ใครเป็นรัฐบาลก็มีความจำเป็นครับ
ที่จะต้องเอาเงินกู้ก้อนนี้มาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
เลือดกำลังไหลครับ ทำอย่างไรครับที่จะต้องให้เลือดหยุดไหลก่อนครับ
นั่นก็คือว่าให้โรคระบาดโควิดซึ่งเป็นต้นทางของปัญหาหยุดก่อน
หยุดเสร็จแล้วก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ
ซึ่งในขณะนี้ประเทศของเราก็มีศักยภาพที่ดีขึ้น
พร้อมที่จะขับเคลื่อนไปสู่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต่อไป
แน่นอนที่สุดครับถ้ามาดูตัวเลขบางตัวเลขก็น่าตกใจ
เราเป็นหนี้สาธารณะ เพิ่มมากขึ้นเราเป็นหนี้ครัวเรือนสิบแปดล้านล้าน
ล้านล้านขึ้นไปซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมาก
แต่ผมอยากจะกราบเรียนครับ ถ้าวันไหนเราสามารถจัดการ
กับปัญหาที่เป็นวิกฤตต้นทางเหล่านี้ได้
ผมคิดว่าเศรษฐกิจของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน
มาให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
และผมคิดว่า ผมก็มีความมั่นใจครับว่า ด้วยเม็ดเงินดังกล่าวน
ก็สามารถที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของประเทศชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นในขณะนี้และจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนต่อไป

ผมคิดว่าวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะมุ่งเน้นปัญหาเฉพาะหน้า
แต่ปัญหาที่สำคัญที่จะเป็นปัญหายั่งยืนต่อไป
นั่นคือการแก้ปัญหาทุนมนุษย์
ทุนมนุษย์ที่สำคัญคือเรื่องสุขภาพ และเรื่องความรู้ครับ
ผมเห็นใจเพื่อนหลายคนเรียกร้องเรื่องงบของกระทรวงสาธารณสุขครับ

ฝากกรรมธิการด้วยครับไปดูสิครับว่า
มันมีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนครับที่เราจะต้องมาเสริมเติมเต็ม
แต่ผมอยากกลับเรียนท่านนายกตรงนี้เลยครับว่า
ที่ผมพบจุดอ่อนจริงตอนไปเยี่ยมในขณะนี้ก็คือว่า
โรงพยาบาลในระดับรปสต ในระดับโรงพยาบาลชุมชนอำเภอ
เป็นหนี้บริษัทยา มีความไม่คล่องตัวในการบริหารจัดการ
ต่อเนื่องมายาวนานนะครับไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนี้
ตั้งแต่มีปัญหาการใช้โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคอะครับ
บางโรงพยาบาลอยู่ระดับเจ็ดจนขาดความเชื่อมั่นในการที่จะซื้อยาแล้ว
ผมอยากท่านให้เอาเงินกู้นี้ครับไปล้างหนี้ไปแก้ไขปัญหาให้
กับพวกโรงพยาบาลเหล่านี้ไม่ใช่ไปช่วยหมอโดยตรงครับ
แต่ต้องการช่วยประชาชนในเรื่องของสุขภาพ ซึ่งเป็นทุนมนุษย์ด้านแรกครับ
มนุษย์ด้านที่สองที่ถูกร้องเรียนมามากคือเรื่องความรู้คือเรื่องการศึกษาครับ
ผมเข้าใจที่ท่านนายกได้พูดครับมาถูกทางแล้ว
ผมในนามที่เป็นสสและเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ต้องขอขอบคุณท่านนายกรรมตรีนะครับที่ท่านกรุณารับฟังพวกเรา
วันที่พวกเราไปที่ทำเนียบรัฐบาล ท่านยังพาไปชมห้องที่ท่านได้สร้างขึ้นมาเอง
โดยเฉพาะเลยอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ
แต่สาระสำคัญคือวันนี้คอรมอของท่าน
ได้ นำเอาพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ส่งมาที่สภาแล้วครับ
เป็นหน้าที่ของพวกเราต้องปรับปรุงต่อไป
แต่ว่าเรื่องเล็กน้อยๆผมก็ฝากท่านและฝากไปยังรัฐมนตรีครับ
เช่นไปตัดลบงบประมาณของครูที่จ้างสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านคณิตศาสตร์

ท่านไปตัดงบประมาณเรื่องก่อสร้างเรื่องอื่นผมไม่ว่าเลยครับ
แต่มาตัดเรื่องที่เกี่ยวกับการสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้กับนักเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความเสียหายครับ

ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องรับไปดำเนินการ
นั่นคือการสร้างรายได้ที่แท้จริง

เมื่อตอนเช้าท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
กรุณาเรียนกับสภานี้ว่า
ท่านสามารถที่จะขับเคลื่อนการส่งออกสูงที่สุดในรอบสามปีที่ผ่านมา
ผมจึงยืนยันและเรียกร้องตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่า
ท่านต้องไปดำเนินการในการสร้างเศรษฐกิจฐานราก
เศรษฐกิจองค์ความรู้ สร้าง
ผลผลิตการเกษตรที่แม่นยำ สร้าง
ให้การเกษตรเป็นต้นต่อการผลิต
ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ที่แท้จริงและให้พาณิชย์
ดำเนินการนำไปสู่การขายสร้างรายได้
เข้ามาสู่ประเทศนะครับตรงนี้
ชัดเจนครับเป็นศักยภาพของประเทศไทยครับ
ถ้าท่านเดินไปในเส้นทางนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง
และวันหนึ่งเราจะได้เห็นตัวเลข
ที่ปรากฏชัดเจนว่ารายได้ที่แท้จริงของประชาชนเป็นยังไง
และทำให้ประชาชนซึ่งอยู่ฐานรากที่สุด
ได้รับการช่วยเหลือยังไงแน่นอนการช่วยเหลือเฉพาะหน้า
ไม่ว่าท่านช่วยเกษตรกร ครั้งละ ห้าพัน สามครั้งที่ผ่านมา
ผมก็เรียกร้องเรื่องนี้ว่าให้ช่วยในขณะนั้น
หรือในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นโครงการไทยชนะ
โครงการคนละครึ่งอะไรก็ตาม
อันนั้นก็เป็นโครงการที่มีความจำเป็นที่จะต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
ไปขับเคลื่อนเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชน
ไม่ว่ากลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มใดก็แล้วแต่
ที่จะต้องเข้ามาในการที่จะช่วยเหลือ

แต่ว่าการเข้าไปช่วยเหลือเพื่อให้เกิดความยั่งยืนครับ
ไม่ใช่เพียงแจกปลาครับท่านนายกรรมตรี
ผมคิดว่าการที่ให้ประชาชนเลี้ยงปลาหาปลา
จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญและเป็นพระดำริ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

และประการที่ต่อไปครับ

เป็นประการที่พี่น้องประชาชนฝากมาโดยตรงครับ
อาจจะไม่เกี่ยวงบประมาณโดยตรงแต่ว่ามีเนื้องาน

เขาบอกว่าวันนี้ถึงจุดสำคัญที่ขวาความหวังไว้กับรัฐบาลนี้
ก็คือการปฏิรูปการทำงานของข้าราชการครับ
เพิ่มประสิทธิภาพในการบริการประชาชน
ที่สำคัญคือขอธรรมาภิบาลให้กลับมานะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนั่งอยู่ตรงนี้
ท่านลองกลับไปดูในระดับภูมิภาคในระดับท้องถิ่นสิครับ
ว่าในขณะนี้ เจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยระบบเจ้าคนนายคนมันเข้มแข็งมากขึ้นไหม
ระบบหาประโยชน์จากพี่น้องประชาชนคนยากคนจน
ที่ต้องไปใช้บริการภาครัฐนั้น เขาได้รับการบริการอย่างแท้จริงหรือไม่
อันนี้จะเป็นตัวช่วยสำคัญครับ เขาลำบากยากจนจากวิกฤตโควิดแล้ว
อย่าให้เขาต้องบอบช้ำกับเรื่องความไม่เป็นธรรมเรื่องความไม่ยุติธรรมเลยครับ
ผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่า ท่านคงไม่คิดที่จะสร้างฐานการเมือง
โดยเอาข้าราชการเป็นเครื่องมือผมไม่เชื่อเหมือนคนที่วิพากษ์วิจารณ์
และผมคิดว่าถ้าท่านให้รัฐมนตรีหรือใครก็ตามครับไปใช้อำนาจบาดใหญ่
กลางใส่พี่น้องประชาชนหรือข้าราชการประจำผมคิดว่าเขาจะถูกเสื่อมศรัทธาไปเอง
ผมฝากเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไว้ณโอกาสนี้ครับและประการสุดท้ายครับท่านประธานครับ
ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ผมอยากจะกราบเรียนด้วยความจริงใจครับว่า ความคาดหวังของรัฐบาลนี้ตั้งแต่เริ่มเข้า
จนมาถึงจุดนี้ครับมีหลายคนมาพูดกับผมว่า
ถึงแม้จะแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจไม่ได้ดี
ไม่เหมือนบางคนที่ออกมาคุยว่าถ้าผมมาเป็นเจ็ดเดือนแก้ไขปัญหาได้ทันที
ผมก็ยังเชื่อว่าไม่มีใครเป็นเทวดาที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่กระทบจากโรคระบาดโควิดนี้ได้อย่างทันที
แต่ว่าถ้าเราสร้างรากฐานที่ดี ที่เข้มแข็งโอกาสฟื้นตัวและขยายตัวทางเศรษฐกิจก็จะเกิดขึ้น
หนี้ ฐานะหนี้ของประชาชนก็จะเบาลง
ในที่สุดงบประมาณที่เราพูดกันมาทุกปีเป็นเกือบยี่สิบปีมาแล้วเนี่ยนะครับขาดดุลมาตลอดเนี่ย
เราจะได้เห็นภาพความสมดุลที่มันเกิดขึ้นครับ
แต่ข้อสุดท้ายนี้ไม่ต้องลงทุนใช้งบประมาณเลยครับท่านนายกรัฐมนตรี
เขาอยากเห็นท่านนายกรัฐมนตรีได้ทำเหมือนที่ตั้งมาใหม่ๆครับ
ท่านช่วยปราบผู้มีอิทธิพล ปราบพวกค้ายาเสพติด ปราบพวกที่ตั้งบ่อนการพนัน
น่าละอายไหมครับ วันนี้ ข้ามชายแดนมา ตรวจโรคระบาดโควิด
สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้งบประมาณ เพียงแต่ท่านนายกได้ใช้ความจริงจัง
ใช้ความเข้มแข็งในการที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา
ให้กับพี่น้องประชาชนในยามที่พี่น้องประชาชน
อดบื้อกินบื้อครับแต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาได้รับความอำนวยความยุติธรรม
เขาได้รู้สึกว่าเขาไม่ถูกคนที่มีอำนาจ
คนที่มีอิทธิพลมารังแก่ข่มเหง
ที่น่ากลัวมากวันนี้คือข่มเหงโดยอ้อมนะครับ
คือการไปค้ายาเสพติดที่ลงลึกไปจนถึงหมู่บ้านนะครับ
ผมอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศเรื่องนี้
ในปีที่มีหลายฝ่ายเป็นห่วงว่าท่านนายกรัฐมนตรี
จะนำพาประเทศชาติบ้านเมืองไปไม่ได้
แต่ผมเป็นคนให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนเช้านี้แล้วครับว่า

และผมขอยืนยันในนามพรรคประชาธิปัตย์ว่า
พวกผมเห็นชอบที่จะ อนุมัติพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี